แต่ครอบครัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเชียร์แล้ว

มีข่าวแววออกมาว่าครอบครัวตัวปอ
โปรด เป้ย ป๊อป

คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่หนิงเขาเฟซบุ๊กไลฟ์กับคุณเป้ย
แล้วก็มีการแซวกันว่าเออเป้ยเนี่ยท้องสองเดือน
แต่พอมีคนเข้าไปถามเยอะเข้าแบบถล่มทลายว่าเฮ้ยเป้ยท้องจริงหรือเปล่า

จะว่ายังไงท้องจริงหรือไม่ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
Mìnhจะถ่ายพุงเป้ยได้ไหม

บอกข่าวดี พี่เป้ยท้องแล้วนะ ยังไม่มีใครรู้เลย น้องโปรดกำลังจะมีน้อง แสดง
ความยินดีด้วยนะคะ สองเดือนแล้ว ดีใจจัง แฟนคลับครอบครัวเป้ยป๊อปโปรดดีใจกันยกใหญ่ หลังทราบข่าวดีจากหนิงปณิตา ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ว่านางร้ายรุ่นน้องที่เพิ่งจะผ่านมรสุมครอบครัวมาหมาดๆอย่างเป้ย
วาดกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองได้สองเดือน พร้อมเน้นถ่ายไปที่พุงของนักแสดงรุ่นน้อง
ทำให้คนใกล้ชิดรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่
แต่หลังจากที่ดีใจได้เพียงชั่วข้ามคืนและมีคนใกล้ตัวสอบถามข่าวดีเรื่องเป้ยตั้งท้องเข้ามาอย่างถล่มทลาย
ล่าสุดคนต้นเรื่องอย่างนางร้ายรุ่นพี่หนิงปณิตาก็เลยต้องทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ชี้แจงแทนสาวเป้ย ขอโทษและปฏิเสธผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้ง อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊กไลฟ์
สลายฝันแฟนคลับครอบครัวตัวปอว่าเป้ยยังไม่ได้ตั้งท้องอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แต่เป็นเพียงแค่การพูดแซวเล่นกันระหว่างเพื่อนเท่านั้น
เพราะวันที่เจอเป้ยที่งานเป้ยท้องผูกจึงใส่ชุดราตรีแล้วดูเหมือนคนท้องป่อง
ก็เลยแซวกันจนเป็นเหตุให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ
สองวันท้องป่องก็เลยไปแซวนางว่าอ๋อนี่ท้อง แต่ในไลฟ์เนี่ยก็เขียนนะ ก็มีพูดอยู่นะ ว่าที่อยู่ในท้องนั่นน่ะมันอึหรือเปล่าหรือว่าอะไร คนก็ไปจับประเด็นกันว่านางท้อง คนก็ถามกันมาเยอะมาก แก้ข่าวนะคะ แก้ข่าวนะคะ ว่านางไม่ได้ท้องนะคะ
ถ้าทำให้ใครเข้าใจผิดก็ sorry ขอโทษด้วยนะคะ